ของการท่องเที่ยวกันหน่อย แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมกับคุณอริยาไม่รู้ว่าเห็นชายหาดสีแบบนี้แล้วคุณจะกล้าลงเล่นหรือไม่นะ คะ ดีค่ะ สีแบบ ไหนคะ?
เป็นชายหาดหัวหินที่เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ อืม โอ้ อุ้ย แบบนี้เลยนะคะ
ใช่ นี่คือน้ำทะเลบริเวณชายหาดหัวหินค่ะ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทับทิมนะคะระยะทางเนี่ยก็สักประมาณห้าร้อยเมตร
แต่ว่าตอนนี้คือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจก็ยังไม่ได้เห็นว่ามีปลามาลอยตายแต่อย่างใดนะ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยเขาบอกอุ้ยเห็นอย่างนี้ไม่กล้าลงเล่นน้ำนะ
หลายคนก็กลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
และแต่บางคนก็บอกว่ามันแปลกดีงั้นก็ขอถ่ายเซลฟี่เก็บเป็นที่ละลึกก็แล้วกัน
อะมีคำตอบที่คุณอริยาและคุณผู้ชมสงสัยน้ำทะเลสีเขียวที่เห็นแบบนี้ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกนะคะว่าปรากฏการณ์แบบนี้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ลงเล่นน้ำทะเลค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิวแพ้ง่าย
ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีอาการผื่นคัน
และเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกมันอยู่ไม่นานนะ
ถ้าเกิดสมมุติมีลมทะเลพัดมาแรงสักประมาณ สี่ถึงเจ็ด วัน
เดี๋ยวก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
นี่คุณนัทธนาเอาสีเขียวมาให้ดูใช่ไหม

ไปดู ค่ะ สี ขาวดูเลยคุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นน้ำในคลอง
คุณพอเห็นแบบนี้แล้ว

ทำไมมันเป็นสีขาวแบบนี้แล้วมันก็ไม่มันไม่ได้ใสอะ

ใช่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานค่ะ
จุดตรงนี้เป็นน้ำอยู่ในคลอง

ไหลผ่านหมู่บ้านราโมงที่ตำบลทานทิพย์อำเภอเบตงค่ะ
แล้วเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่

ซื้อกับข้าวที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง

ทำไมน้ำในคลองบางช่วงมันเป็นสี
ขาวแบบนี้ระยะทางยาวเลย
ฉันจอดมอเตอร์ไซค์จอดรถเครื่องเลยจ้ะ

เอ๊ะมันสองชั่วโมงแล้วนะ

ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรวจสอบหน่อย

ไปดูคลองที่มันมีน้ำสีขาวแบบนี้

มันเริ่มจางลงแล้ว อ๋อจางแล้ว

อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำยางพารา

คุณน้ำยางพารามันสีขาวถูกไหม

ทีนี้พอมันรั่วไหลออกมาจากโรงงาน
แล้วก็มาลงสู่ลำคลองตรงคลองเบตงตรงนี้ค่ะ

ที่มันเป็นคลองสายต่อมาเนี่ยนะคะ

จริงใช้น้ำจากคลองตรงนี้
ซักผ้าด้วยรดน้ำต้นไม้ด้วย

ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย

ไม่ได้ใช้น้ำปลาปลาของเทศบาลเบตงนะคะ

ใช่เราใช้ใช้ใช้อาบใช้ซักผ้า อ่า

เพราะว่ากลุ่มไลน์ของชาวบ้าน

ส่งข้อความมาแบบนี้นะคะ

ได้รับแจ้งจากบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าไปเกิดอุบัติเหตุ

มันแตกแล้วก็เลยเป็นเหตุ

มันไหลลงคูระบายน้ำภายในโรงงานนะคะ

ซึ่งตอนนี้โรงงานเขาดำเนินการแก้ไขแล้วค่ะ

สำนักงานอุตสาหกรรมก็จะมีการลงไปตรวจสอบโรงงาน

ค่ะ คุณผู้ชม